ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาหน่อยนะครับ
บ้านหลังหนึ่งในซอยสออุดมทรัพย์อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ฮะผู้หญิงคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะครับ
อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปีนะฮะชื่อนางสาวมนฤดีภูนาชำนะครับ
คนที่ยิงเธอเสียชีวิตก็คือสามีของเธอ ชื่อว่านายจำลองปรีเปรมอายุห้าสิบหกปี
เป็นเจ้าของบ้านเป็นน้องชายของสจสมุทรปราการคนหนึ่งนี่นอนอยู่นี่นะฮะ
ค่ะ ความดันขึ้น ลมจับ ตำรวจมานี่ควบคุมตัวไป นี่ฮะ
ก็ต้องมาประถมพยาบาลกันก่อน ก็ควบคุมตัวได้พร้อมกับปืนลูกโม่จุดสามแปด
หนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็กระสุนปืนอีกสามนัดด้วยกัน
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีร่องรอยถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าสี่ข้าง
ใต้ราวนมฝั่งขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังในเสียชีวิตคาที่
บ่ายสองวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นายจำลองคนก่อเหตุนี่เครียดนะฮะ
ความดันขึ้นต้องเรียกรถกู้ภัยมานะครับ ส่วนปมเหตุเนี่ยเขาอ้างว่า
ทะเลาะกันเนื่องจากภรรยาเนี่ยตีตัวออกห่างปันใจให้ชายอื่น
ไม่ค่อยกลับบ้านก็เลยทะเลาะกันบ่อย ค่ะ
ล่าสุดหายไปตั้งแต่บ่ายเมื่อวานติดต่อไม่ได้ ตามหาทั้งคืนก็ไม่เจอ ค่ะ
จนกระทั่งวันนี้ภรรยากลับมาที่บ้านก็เลยทะเลาะกันอีก
ด้วยความโมโหก็เลยชักปืนขึ้นมาตั้งใจจะเอามาขู่
แต่ภรรยาเนี่ยต่อสู้มีการแย่งปืนกันเกิดขึ้น
แล้วปืนมันลั่นกระสุนโดนภรรยาจนเสียชีวิต มีปัญหา
นายจำลองอ้างว่าตอนนั้นตกใจมากพยายามตั้งสติ
แล้วก็โทรตำรวจให้มาที่บ้าน เพราะไม่ได้ตั้งใจทำ

แต่ก็คือยัง กลับมาแล้วทะเลาะกันไง ครับ
นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ

อ่าเพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ยแม่
คือทางผู้ตายก็ไม่สามารถจะชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ
แล้วถ้ามันเป็นเรื่องหึงหวงจริงทะเลาะกันจริงต้องทำใจใช่ไหม

ไม่ใช่เอาปืนมาจะขู่เขาแล้วบอกเนี่ยแย่งปืนกันแล้วปืนลั่น
ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านให้ข้อมูลนะครับว่าผู้ตายกับทางผู้ก่อเหตุมีปากเสียงกันบ่อยนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้อยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดที่บ้านหลังเกิดเหตุ แล้วก็มีตำรวจมาที่บ้าน
ตอนที่เจ้าหน้าที่ กู้ภัยเนี่ยนะฮะกำลังลำเลียงศพ ของนางสาวมลฤดี มาที่รถกู้ภัยต้องส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอน
นี่นักข่าวไปทำข่าวนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ

นักข่าวด้วยกู้ภัยด้วยตำรวจด้วยบอกอยู่ดีเนี่ยมันมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ อยู่แถวประตูทางเข้าบ้าน
ตอนที่เอาศพมาแล้วนะ ลำเลียงมาจะขึ้นรถกู้ภัย

หันกลับไปมองที่บ้านไม่เห็นมีใครอยู่

คุณเลิฟระวีการแก้ววิจิตร ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สพบางสาวทง
ตำรวจคุมตัวนายจำลองผู้ต้องหามาสอบสวนดำเนินคดี
พบว่าก็อยู่ในอาการที่ นี่ฮะนิ่งเฉย แล้วก็ขอสูบบุหรี่
มีลูกสาว มากับลูกเขยมาเยี่ยมเป็นลูกสาวที่เกิดกับภรรยาเก่านะฮะ
ซึ่งก็บอกกับผู้สื่อข่าวสั้นว่าพอทราบเรื่องของพ่อก็ตกใจ
รีบมาที่โรงพักซื้อข้าวมาให้พ่อ
โดยที่พ่อเนี่ยยังไม่ยอมบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากอะไร
ขณะเดียวกันนะครับครอบครัวผู้ตายวันนี้ก็มาพบตำรวจนะฮะ
แม่ของนางสาวมรดีนี่ถึงกับร้องไห้ บอกลูกสาวนี่คือเสาหลักของครอบครัว
แม่บอกแม่ครับแค้นใจมาก อยากจะเจอหน้าผู้ต้องหา
อยากจะถามว่ามาทำลูกสาวแม่ทำไมมายิงลูกสาวแม่ทำไม
ที่ผ่านมาลูกสาวเนี่ยคบหาอยู่กินกับนายจำลองได้สามสี่ปี
แล้วก็เล่าให้แม่ฟังตลอดว่าทะเลาะกันเป็นประจำ
เนื่องจากนายจำลองเนี่ยขี้หึงมาก
แล้วลูกสาวเองเนี่ยเป็นแม่ค้าขายผลไม้
ก็ต้องเจอลูกค้ามากหน้าหลายตาทุกวันใช่ไหม ค่ะ
แต่นายจำลองเนี่ยขี้หึงโดยเฉพาะเวลาเมา
ชอบเอาปืนมาขู่จะฆ่าลูกสาวหลายครั้งแล้ว
พอลูกสาวทะเลาะกับนายจำลองก็จะหนีกลับมานอนที่บ้านแม่
นายจำลองเองก็จะตามมาง้อร้องห่มร้องไห้
พอกลับไปอยู่ด้วยกันก็จะทะเลาะกันอย่างนี้อีก
แต่คราวนี้มันรุนแรงกว่าทุกครั้ง ค่ะ
แม่บอกแม่ไม่เชื่อว่าเป็นเหตุปืนลั่น
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
พี่ชายของผู้ตายนะครับบอกว่านายจำลองเนี่ยไปเจอน้องสาว
ตอนเป็นแม่ค้าขายผลไม้อยู่ตลาดแห่งหนึ่ง
แล้วนายจำลองก็ชวนน้องนะให้มาขายผลไม้แทนแผงของนายจำลอง
ที่ตลาดใกล้บ้านนายจำลอง แล้วเขาก็มาอยู่กินด้วยกัน
แต่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่น้องสาวขายผลไม้ได้กลายเป็นว่านายจำลองเอาไปใช้จ่ายหมด เมื่อวาน
โทรคุยกับน้อง ไม่คิดมาก่อนว่าจะเป็นการโทรคุยกันครั้งสุดท้าย น้องบอกว่านายจำลองเนี่ยมาช่วยขายของ
แล้วไม่ยอมให้ลูกค้าเลือกผลไม้ มันก็เลยเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น
แล้วคงบานปลาย ส่วนการเอาปืนมาขู่น้องสาวไม่ใช่ครั้งแรก
นี่เป็นครั้งที่สี่แล้ว แล้วครั้งนี้ถึงขั้นยิงกันตาย
วันนี้แม่ของผู้ตายไปติดต่อตำรวจนะครับ จะขอคุยกับผู้ต้องหาขอดูหน้าผู้ต้องหา
นี่นะฮะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้เจอนะครับท่านผู้ชมครับ
จำลองเองตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาครับ